ต่อที่มุกดาหารคุณผู้ชมครับวัยรุ่นในหมู่บ้านแล้วก็ต่างหมู่บ้านต่างถิ่น
ไปเจอกันในตลาดสดครับแหมไปเจอในตลาดคุณผู้ชมมันวัยรุ่นอะเนอ
มันมีความคึกขนองมีความไม่ชอบหน้ากันอยู่แล้วนะฮะ
ไปถึงก็ตีกันเลยครับแม่ค้าขายของโดนลูกหลงตามไปด้วย

เห็นไหมฮะอุตลุดวุ่นวายไปหมดวัยรุ่นชายสองกลุ่มนะฮะ
ไล่ตีกันนะคว่างอิดก้อนหินขวดเบียร์ใส่กัน
ก็ทำเอาพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านต้องหอบลูกหอบหลาน

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางตลาดขายของป่าหมู่สิบสี่นะฮะ
ตำบลอ่าคำป่าหลายอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับนะฮะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพคำป่าหลายเนี่ย
ก็เข้าไปตรวจสอบนะก็ไปเจอเศษขวดแก้วก้อนอิด
แต่กระจัดกระจายไปหมดเลยนะฮะแล้วก็มีรถกระบะ
ที่จอดอยู่โดนก้อนอิดเข้าไปเสียหายด้วยนอกจากนี้นะฮะ
มีผู้บาดเจ็บสองคนก็เป็นวัยรุ่นศีรษะแตกปูนบวมนะฮะ
เอาง่ายหัวแตกแหละครับนะฮะอีกคนแม่ค้าครับ
ขายของอยู่โดนลูกหลงไปด้วยอายุห้าสิบหกปีครับนะฮะ
แก้วบาดที่แขนนะฮะสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
วัยรุ่นชายที่บาดเจ็บเนี่ยเขาขายของอยู่นะ
เขาก็มาขายของตลาดนี้แหละแล้วมีวัยรุ่นต่างถิ่นต่างหมู่บ้าน
เดินเข้ามาห้าหกคนไปเจอหน้ากันก็ไปคุยกันสักพักนึง
สักพักหนึ่งก็เริ่มมีปากเสียงเริ่มเถียงกัน
จบด้วยการทำร้ายร่างกายกันนะฮะนางต่อมอายุห้าสิบหกแม่ค้า
ที่ขายของที่บาดเจ็บเนี่ยบอกว่าตอนเกิดเหตุก็ขายของป่าอยู่ตามตลาดนี่แหละ
นะจู่จู่วัยรุ่นมาจากไหนก็ไม่รู้มาไล่ตีกันนะฮะ
เป็นห่วงหลานอายุหกขวบที่นั่งมาด้วยเนี่ยพยายามจะดึงตัวหลานเอาไว้ใกล้
จังหวะนั้นไม่รู้ยังไงขวดลอยมาโดนที่แขนบาดบาดเจ็บไปเลยครับ
นะแล้วชาวบ้านก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลนะไปฟังเสียงคนเจ็บนะฮะ ลูกมันก็ไปยืนไห้อยู่บนเขาตีกันเลยสิมันบ่จักทางไปเนาะ นิดหน่อยมันไห้บัดนี้ไอ้คนละห้องใส่ว่าไปเอาลูก เอาลูกก็จูงเนยจูงเนยก็มาหอด พวกเสาหันขวด จับเนยอวยมาสิ อวยมาสิขวดก็
พอดีมาโลดคำว่าสั่นบ่เนย

ตัวน้อยเนี่ยนะครับป้าบอกนางเนยเนี่ยโอ้โหคว้าตัวนางเนยไว้คือน้องเนยนะฮะ
ทีนี้ตำรวจก็นัดหมายเดี๋ยวจะให้พ่อค้าไปให้ปากคำ
แล้วก็จะเอาวัยรุ่นที่โดนทำร้ายเนี่ยไปให้ปากคำด้วยนะฮะ
เพื่อตามตัววัยรุ่นที่เข้ามาก่อเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เดี๋ยววันนี้ก็จะมีการเรียกเข้าไปกันนะครับ